ก็มีความเคลื่อนไหวต่างนานาที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล
โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวจากภรรยาคู่ใจ

และแต่ละครั้งที่มีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล
ข้อความของคุณโบแวนด้าก็จะถูกจับตามอง
แล้วก็มีนัยยะสำคัญในทุกครั้ง
เราย้อนไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากครั้งที่พระเอกหนุ่มปอทฤษฎีรักษาตัวในโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นวันที่ สิบสอง ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ คุณโบแวนด้าภรรยาสาวได้โพสต์ภาพแรก
และพ่อปอในเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ
ซึ่งภาพนี้ภาพแรกนี้ถือว่าเป็นภาพที่
ได้รับการจับตามองอย่างยิ่งนะฮะ
สื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับของคุณปอทฤษฎีเองนะครับ

ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ปอและครอบครัวสหวง

ซึ่งกำลังใจจากทุกท่านที่ส่งมาให้นั้น

ระบุว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั้น

บริเวณเหนือข้อเท้าของพระเอกหนุ่ม
เพื่อรักษาอาการติดเชื้อรุนแรง
นั่นถือว่าเป็นสัญญาณแรกที่โบส่งให้หลายคนได้รู้
ถึงความคืบหน้าอาการของคุณปอทฤษฎี
นับตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ
ก็ทั้งสำนักข่าวเองทั้งแฟนคลับเอง
ทุกคนเองคนในวงการก็ใจจดใจจ่อ
เฝ้ารอติดตามอาการของคุณปอทฤษฎี
แล้วก็อย่างที่คุณโบแวนด้านะครับออกมาเปิดเผย
ว่ามีการตัดข้อเท้าซ้ายของคุณปอทฤษฎีนะครับ
ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน
ภรรยาสาวได้โพสต์ภาพปอกับลูกสาวอีกครั้ง

แทนคำพูดของทายาทเพียงคนเดียวของเธอ
ใจความก็คือพ่อจ๋าหายไวคิดถึงกลับบ้าน
พร้อมกับเล่าว่าทุกครั้งที่น้องมะลิเข้าไปเยี่ยมอาการของปอ
มีจุดประสงค์เดียวคือต้องการมาให้กำลังใจผู้เป็นพ่อ
จากนั้นก็ดูเหมือนอาการของพระเอกหนุ่มคนดัง

ทางด้านของคุณโบเองก็ได้ส่งภาพสุดน่ารัก
ของน้องมะลิกับสามีให้แฟนได้ชื่นชมอยู่เรื่อยครับ
โดยรูปทั้งหมดจะเขียนไว้เสมอว่า
อยากให้คุณพ่อปอกลับมาหาน้องมะลิ

แล้วก็รอที่จะอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ทั้งนี้ยังมีภาพที่น้องมะลิกับคุณอาทั้งสอง

ยกมือไหว้สวดมนต์ให้กับพระเอกหนุ่มหายในเร็ววัน
รวมถึงที่น้องมะลิร่วมสวดมนต์ไปพร้อมกับคุณย่านะครับ
น้องชายคุณอาทั้งสองก็คือคุณป๊อปปี้และคุณปิ่นนั่นเองนะครับ
จนมาถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
ภรรยาคู่ชีวิตได้ลงภาพที่มีน้องมะลิ
ยืนมองพ่อปอที่กำลังขี่ม้า
โดยระบุข้อความแทนคำพูดของทายาทตัวน้อย
บอกว่าพ่อจ๋าสู้ให้ถึงที่สุด
อย่าท้ออย่ากลัวอีกนิดเดียวพ่อจะกลับมาหามะลิแล้วนะครับ
แล้วก็ย้ำว่ามะลิรอพ่ออยู่
ต่อจากนั้นก็มีข่าวว่าพระเอกหนุ่มจะต้องตัดปอด
จนกระทั่งช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเดียวกันนะครับ
ทีมแพทย์ได้ทำการผ่าตัดปอดซ้าย

แล้วก็เขียนข้อความว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อุปสรรคจะมากมายแค่ไหน
เจ้าตัวเชื่อว่าสามีคู่ชีวิตจะสู้ให้ถึงที่สุด
และเธอกับลูกสาวก็จะสู้ไปพร้อมกันครับ

คุณโบแวนด้าก็จะค่อยทยอยลงรูปภาพ
ที่มีทั้งพระเอกหนุ่มแล้วก็ลูกสาวตัวน้อย

อยากให้ปอนั้นกลับมากอดลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนโดยเร็ววัน
รวมไปถึงบอกให้พระเอกหนุ่มเข้มแข็ง
แล้วก็ส่งคำว่าคิดถึงไปหาเขาอีกด้วยนะครับ
ภาพนะครับที่ได้ส่งออกมาในโลกโซเชียล
เป็นภาพครั้งที่คุณปอทฤษฎียังมีชีวิต
แล้วก็อยู่กับลูกสาวที่น่ารักคือน้องมะลิ
ลูกสาวที่เป็นที่รักของสื่อมวลชนทุกคน
และเป็นที่รักของคนในวงการทุกคนเลยนะครับ
มาถึงเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
มีภาพของพระเอกหนุ่มแล้วก็ลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิ
ปรากฏในอินสตราแกรมของคุณโบแวนด้าอีกครั้ง
ครั้งนี้ภรรยาสาวของคุณปอระบุข้อความว่า
พรุ่งนี้ต้องดีกว่านี้พรุ่งนี้ต้องเข้มแข็งกว่านี้

ซึ่งถือว่าเป็นข้อความให้กำลังใจผู้เป็นสามี
สุดที่รักเป็นครั้งสุดท้ายคือวันที่สิบเจ็ดมกราคม
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับคุณปอทฤษฎีได้เสียชีวิต
ยังไม่มีวันกลับในวันที่ สิบแปด มกราคมครับ
แล้วก็มีภาพสุดท้ายนะคะ ความเคลื่อนไหวล่าสุด
โพสต์เมื่อ ห้า ชั่วโมงที่แล้วเองนะคะ
เป็นภาพของน้องมะลินะคะยืนมองหน้ากับคุณพ่อปออยู่
หน้า backdrop นะคะ ข้อความเขียนว่า
พ่อปอจ๋า ฟังมะลิพูดนะ
มะลิกับแม่โบรักพ่อปอจ๋าจนสุดหัวใจ
ถึงวันนี้พ่อไม่ได้อยู่กับมะลิกับแม่โบ
แต่พ่อปอจ๋าจะอยู่ในหัวใจทั้งสองดวงนี้ตลอดไป
ขอบคุณพ่อปอจ๋าที่สู้จนถึงที่สุด
ขอบคุณพ่อปอจ๋าที่สู้
เพื่อซื้อเวลาให้แม่โบได้เข้มแข็งพอ
พร้อมจะทำหน้าที่แทนพ่อจ๋า

พ่อปอจ๋า พ่อปอทำหน้าที่พ่อได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
พ่อปอเหนื่อยและสู้มามากพอแล้ว
ทำเพื่อคนอื่นมากพอแล้ว
เหนื่อยก็นอนพักนะพ่อปอจ๋า
หลับให้สบายนะพ่อ รักพ่อปอนะคะ